นี้พุธที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดน่านมีอุบัติเหตุรถกระบะหักหลบ
รถจักรยานยนต์ที่เลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิด
ทำให้รถกระบะพุ่งชนเสาไฟข้างทาง
เพราะดีที่คนในรถสี่คนบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภเมืองน่านเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายน่านทุ่งช้างอำเภอเมืองจังหวัดน่าน จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณสามแยกป่าช้าในพื้นที่บ้านผาตูบ พบรถกระบะ
ขาวชนอาจติดกับเสาไฟส่องสว่างข้างทาง

ภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารสี่คน

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีขาว
จอดอยู่ในสภาพได้รับความเสียหายเล็กน้อย
ซึ่งคนขับเป็นชายวัยสิบแปดปี
สอบสวนนายวัดดวงสิริอายุห้าสิบแปดปี
คนขับรถกระบะทราบว่าเดินทางมาจากอำเภอท่าวังผา
ไปหาหลานชายที่อำเภอเมืองจังหวัดน่าน แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้ากระชั้นชิด จึงเฉี่ยวชน คนขับรถกระบะจึงหักหลบด้วยความรวดเร็ว
ทำให้พุ่งชนเสาไฟส่องสว่างข้างทาง

เพราะดีที่คนในรถกระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ชนรถจักรยานยนต์บนถนนสายบ้านแร่

ตำบลพญาขันอำเภอเมืองพัทธลุง

อยู่ในสภาพพังยับเยินล้มอยู่ข้างทาง

ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมานอนอยู่ข้างทาง

อาการสาหัสกู้ภัยปฐมพยาบาล

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งเสียหลักหลุดโค้ง

ความเสียหายกระจกหน้ารถแตก
ล้อหน้าทั้งสองข้างบิดเบี้ยวท้ายกระบะติดคอกเหล็กข้าวของกระจัดกระจาย
ตรวจสอบบนถนนไม่พบร่องรอยการเบรกก่อนจะชนต้นหางนกยูงข้างทางหักแล้วตกลงข้างทาง
ภายในรถพบนางจำเนียนประสงค์ดีอายุ เจ็ดสิบ ปี นั่งข้างคนขับกับเด็กหญิงอ้อยควั่น
วัยเพียงหนึ่งขวบเศษเสียชีวิตขาที่สองศพส่วนคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคน
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันนี้เพิ่งกลับจากขายผลไม้ในตลาดนัดที่จังหวัดชุมพร
และกำลังกลับบ้านที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจบคีรีขันธ์
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าคนขับหลับในจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้
ริมถนนระหว่างหมู่บ้านหนองพลวงโปร่งกระสังในพื้นที่หมู่สาม
ตะบนพันชนะอำเภอด่านขุนทศทำให้นายศักดิ์ชัยมินขุนทศอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับเสียชีวิต
สภาพศพมีบัตรแผลที่ใบหน้าคราบเลือดแห้งเกลอะกรัง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนๆแล้วขอตัวกลับบ้าน
เพื่อนพยายามห้ามปรามและจะเตรียมที่นอนให้แต่ไม่ฟัง
ขี่รถจักรยานยนต์หนีออกมาคาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักหลุดโค้งชนต้นไม้เสียชีวิต
ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์คลิปขณะพลเมืองดี
ช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถเก๋งอยู่กลางถนนเสริงสางประคำ
ตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
แต่ไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและใช้เวลาเพียงสองชั่วโมง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสภ.เสริงสางประสานรถดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟ
โดยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ก็ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคัน
ภายในรถพบคนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตหนึ่งศพ
ด้านข้างพบรถบิ๊กไบท์พังยับเยิน
คนขับขี่เป็นชายอายุ ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตคาที่
ก่อนเกิดเหตุคนขับรถเก่งเพิ่งกลับจากส่งแฟนสาว
ที่บ้านพักใกล้กับจุดเกิดเหตุหลังเขาดาว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังจะเลี้ยวขวา
เพื่อกลับรถมุ่งหน้าอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถบิ๊กไบค์กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอเสริงสาง
พุ่งชนด้านข้างรถเก๋งบริเวณที่นั่งคนขับอย่างแรงก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น